คุณผู้ชมครับทุกๆปีวันที่ สามสิบ กันยายน คือวันเกษียณอายุราชการ
ก็เป็นวันทำงานสุดท้ายของบรรดาข้าราชการต่างนะครับ
หนึ่งในนั้นก็คือข้าราชการที่เป็นนายทหาร
และวันนี้เนี่ยสื่อมวลชนจับตาไปที่การส่งมอบตำแหน่งใหม่
รับไม้ต่อแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการเตรียมพร้อมเริ่มต้น
สำหรับคนต่อไปที่จะเข้ามาทำหน้าที่ต่อด้วยโดยเฉพาะตำแหน่ง
ผู้บัญชาการทหารบก ติดตามเรื่องนี้พร้อมกันจากรายงานครับ
ทั้งหลายว่า กระผมจะปฏิบัติหน้าที่ผู้บัญชาการทหารบก อย่างเต็มขีดความสามารถ และจะปกครองผู้ใต้บัญชาด้วยความเป็นธรรม
รวมทั้งจะพัฒนากองทัพบกให้มีความเข้มแข็งสมบูรณ์
เป็นเสาหลักของชาติ ศาสน์ กษัตริย์ และประชาชนอย่างแท้จริง
อากาศเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สี่สิบ แห่งกองทัพบกไทย

ถือเป็นคำปฏิญาณของนายทหารรบพิเศษคนนี้
เพิ่งเข้ารับตำแหน่งในวันนี้อย่างสมบูรณ์แบบ
จากพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกคนที่ สามสิบเก้า
ซึ่งอำลาตำแหน่งชีวิตราชการทหารไปในวันนี้เช่นเดียวกัน
บิ๊กเจี๊ยบเปล่งเสียงด้วยถ้อยคำที่หนักแน่น
หมายมั่นจะทำให้กองทัพเป็นเสาหลักของชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
และปกครองด้วยคุณธรรมอย่างเต็มความสามารถ
เจี๊ยบพลเอกเฉลิมชัยถูกจับตามองอย่างมาก
เพราะเป็นทหารรบพิเศษคนที่สี่ของกองทัพบก
และในรอบสิบปีที่ผ่านมาเพิ่งขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บัญชาการทหารบก
ด้วยมาสุขุมนุ่มนิ่งและลึกลับ
ถูกทำให้มองว่าเขาจะเขียนหน้าประวัติศาสตร์ให้ตัวเองอย่างไร
ในการก้าวสู่ตำแหน่งทบหนึ่งในช่วงเวลานับจากนี้
และในวันที่ สาม ตุลาคมพลเอกเฉลิมชัยจะแถลงนโยบาย
และการทำงานทั้งหมดอีกสองปีข้างหน้า
โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
ที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกคนแรกที่ต้องรับภาระหนัก
และต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาในฐานะเลขาธิการกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายใน
และขึ้นตรงต่อรัฐบาลส่วนหน้าที่จะลงไปปฏิบัติหน้าที่ในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้
ผู้นำทัพฟ้าคนใหม่อย่างพลอากาศเอกจอมรุ่งสว่าง
ผู้บัญชาการทหารอากาศคนที่ ยี่สิบสี่ นับเป็นผู้นำทัพฟ้าที่ทันสมัย
คิดไวทำไวและเข้าใจความเป็นคนรุ่นใหม่ได้เป็นอย่างดี
บิ๊กจอมถูกจับตามองว่าจะเป็นแม่ทัพฟ้าที่นำเทรนด์รุ่น สี่ มาสู่กองทัพอากาศ
และยังยึดหลักความมั่นคงทางทหาร
คือทอเป็นเหล่าเทคนิคครับภาพรวมๆก็คือผมตั้งใจจะสานต่อที่ผู้บัญชาการทหารอากาศได้ทำไว้
แล้วก็อะไรที่ขาดก็จะก็จะดำเนินการให้มันครบถ้วนสมบูรณ์โดยเฉพาะให้มันเป็นไปตามยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี
ซึ่งก็ นำกองทัพอากาศไปเป็นชั้นนำในภูมิภาคให้ได้
พลอากาศเอกจอมจบหลักสูตรจากโรงเรียนในร้อยญี่ปุ่น
จึงถูกมองว่าเป็นผู้นำเทรนด์และเหมาะสมกับกองทัพอากาศในยามนี้
เพราะต้องการเป็นกองทัพอากาศแห่งคนรุ่นใหม่ทันสมัยด้วยเทคโนโลยี
และยังมีเชิงปรัชญาและมักจะเปรียบตัวเองเป็นดั่งครูผู้สอนน้อง
ผมยกตัวอย่างง่ายๆนะเช่นฮอ กู้ภัยฮอซาผมเป็นต้นฮอ อี ซี เจ็ดสองห้า
ยังมีอุปกรณ์บางอย่างซึ่ง เราตอนจัดการจัดซื้อจัดจ้างในช่วงแรก
ยังไม่มีงบประมาณเพียงพอให้ซื้อเราก็จะซื้อในช่วงต่อไปนี้

และนี่เองจึงเป็นถ้อยคำที่บิ๊กจอมมักจะสอนให้น้องทุกคนทำตามและคล้อยตามอย่างมีจิตวิทยา
เมื่อครั้งเป็นอาจารย์โรงเรียนเสนาธิการทหารอากาศ
กองทัพอากาศกำลังปรับเปลี่ยนสู่ยุคใหม่แห่งยุคสี่อย่างสมบูรณ์แบบ
เมื่อต้นไม้ผลัดใบ เหล่าทัพก็ผลัดผู้นำจากยุคสู่ยุค
ผู้นำเหล่าทัพยุคใหม่กำลังเริ่มเขียนประวัติศาสตร์ให้ทุกคนได้จดจำ
อริยโภจา ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน